ผมมีอยู่หนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจกว่า

กล้วยเนี่ยบอกเลยนะไม่ใช่กินกันแบบกล้วย

ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นกล้วยที่มันมีไส้
ดูสิครับน่ากินน่าทาน

หน้าตานี่สุดยอดเลย

แล้วถ้าราดด้วยน้ำกะทิด้วย
ร้านนี้คือร้านกล้วยกล้วยนะครับอยู่ที่ตำบลมะขาม
เมืองจังหวัดสุราธานีโอ้โหกล้วยไส้ทะลักครับ

แล้วเนี่ยกล้วยเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มบ้านพี่แกเลยก็เลยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นกล้วยเนี่ยกล้วยอบนะ
ของพี่แกเป็นกล้วยอบไม่ใช่เป็นกล้วยปิ้งนะ ใช้หม้ออบหม้ออบรมร้อน
ถูกต้องครับแล้วนี่แหละพออบเรียบร้อยก็มาทำการบี้แบน
คล้ายกล้วยปิ้ง คล้ายกล้วยทับ คล้ายกล้วยทับ
อารมณ์แบบนั้นนะครับแล้วก็ผ่าครึ่งมันตรงกลางแบบนี้
ตามภาพเลยนะครับแล้วก็ยัดไส้ด้วยฝอยทอง
แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิลงไปโอ้โหตอนแรกทำเล่นเล่นให้เพื่อนกิน
เป็นยังไง ถูกอกถูกใจกันเป็นแถวเพื่อนบอกทำดีขนาดนี้ขายเลยดีกว่าไหม
ก็เลยขายซะเลย ถูกต้องยุขึ้นซะด้วยนะครับ
เด็ดเคล็ดลับนะครับที่ทำให้รสชาติอร่อยล้ำนี่ก็คือกล้วยนี่แหละ
ใช้กล้วยในบาง กล้วยในบางเป็นพันกล้วยที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสุราธานีครับ
เป็นกล้วยที่ไม่มีเมล็ดรสชาติจะออกหวานหน่อย
อร่อยล้ำไม่เหมือนใครส่วนน้ำกะทิที่ใช้ราดเนี่ย
ก็ใช้น้ำตาลมะพร้าวกะทิสดใบเตย โอ้โหหอมหวานเลย
เคี่ยวให้เข้ากันรสชาติหวานมันหอมอร่อยครับ
ไส้ก็มีให้เลือกมากมายนะฝอยทองอันนี้มีแน่นอน
แล้วก็มีไส้ฝอยใบเตยที่เขียวเนี่ยใช่ไหมคะฝอยทองใบเตย
อยทองใบเตยเขียวแล้วก็ไส้มะพร้าวผัดหวาน โอ้ย
น่าจะผัดกับน้ำตาลมะพร้าว ไส้ทะลักจริงอะเนี่ย
ไม่พอยังมีอีก ไส้ข้าวโพดหวานด้วย อะไรคะ โอ้หลากหลายแบบ
ไส้เผือก ไส้มัน เยอะแยะไปหมดเลย ยัง ยัง
ยังไม่เอามาให้กินอีก เยอะขนาดนี้ต้องรีบเอามาให้กินแล้วน้องใบตอง
อยากกินกันใช่ไหม จัดไปนี่เลยร้านกล้วยกล้วยตำบลมะขามเตี้ย อยากสิคุณ
อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีร้านเนี่ยนะครับจะปิดทุกวันที่หนึ่งและสิบหกของทุกเดือน
ปล่อยให้ ปล่อยให้แม่ค้าไปลุ้นกัน ทำไมอะ อ๋อเปิดช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวี
เหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่ถ้าอยากจะโทรไปสอบถามเส้นทาง
สาวเนี่ยทั้งสองคนนิวนาวแล้วก็ใบตองถามใช่ไหมว่ามีจัดส่งไหม
โทรไปสอบถามครับหมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า เลย
โทรไปผมว่าชาวสุราธานีน่าจะโทรกันไปเยอะ เดี๋ยว ดูคุณพี่ท่านนี้ดิครับ
คุณพี่คะกินไม่เกรงใจคนดูเลยนะคะ ไส้ทะลักจริงคุณ โอ้ดูหน้าตาสิครับ
หน้าตากล้วยเหรอคะ โอ้ทั้งคนขายแล้วก็กล้วยแล้วครับ

โอ้ยอร่อย ขอดูอีกรอบได้ไหมครับ ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวดิฉันจะไปสุราช
เดี๋ยวไปหาของกินมาฝาก
หอยใหญ่ไข่แดงแดนธรรมะ
คุณได้ไข่แดงจากดิฉันไปแน่ จะมาถึงไหมนะ ดิฉันอยากกินกล้วยเนี่ยค่ะ
ส่งภาพมาอวดก็ได้ไม่ว่ากันหรอกนะคะ